นะคะคุณผู้ชมค่ะมาดูที่หนุ่มนักเต้นกันบ้างดีกว่านะคะ

ชินชินวุฒิคุณผู้ชมบอกเลยกำลังลุยถ่ายซีรีส์แก๊งป่วนสืบข่าว
ตามกันด้วยนะอันนี้เขาบอกว่าสนุกมาก

ซีรีส์แก๊งป่วนสืบข่าวไม่ทันปิดกล้องนะ
ก็มีละครเรื่องใหม่ของพี่บอยทะกลเกียรติ

แบบยาวเหยียดอะ โอ้นะคะ
โดยถึงแม้จะงานเยอะขนาดนี้หนุ่มชินค่ะก็ไม่หวั่น
เพราะว่าล่าสุดเรียกผู้จัดการคนเดียวกับแฟนสาว

น้องลิลลี่แล้วคือเขาเรียกใช้ผู้จัดการคนเดียวกันเลย

แล้วหนุ่มชินเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
จริงรู้จักและสนิทกับผู้จัดการของลิลลี่ก่อนลิลลี่ด้วยซ้ำ
เพราะว่าผู้จัดการของพี่ลิลลี่เขาชื่อโน้ต

เคยเป็นแดนเซอร์กับชินตั้งแต่สมัยที่แบบแต่ก่อนแล้วนานแล้วอะ

แต่พอตอนนั้นชินค่ะเซ็นเข้าค่ายแกรมมี่อีกอย่าง
ผู้จัดการลิลลี่ก็กลัวชินด้วยที่ชอบทำหน้าดุไงจนล่าสุดก็
หวานใจลิลลี่นี่แหละค่ะคือเรื่องของเรื่องคือ
ผู้จัดการเนี่ยพี่โน๊ตเนี่ยเขาบอกชินไปงานนี้หน่อยโอ้ยช่วยไปหน่อยได้ไหมชินบอกไม่อยากไปเลยอะพี่
พี่โน๊ตทำยังไงผู้จัดการทำยังไง ลิลลี่เธอช่วยบอกแฟนเธอด้วยนะว่า ทำยังไงคะ
ช่วยไปงานนี้หน่อยสัก พักชินโทรกลับมา ได้ เลยครับพี่ ว่าง่าย ว่าง่ายเลยอะไปฟังเสียงค่ะ เออ ไปเลย ครับอ๋อ จริง เฉยเลยนางกลัวเราตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็ก็ไปเป็นผู้จัดการลี่ก่อน
แล้วก็เหมือนแบบนางก็ไปคุยกับลี่
ว่าแบบ เออก็อยากดูชินนะแต่ไม่กล้าดูอะไรอย่างเงี้ย

เงินจะได้ไม่ไหลไปไหนฮะ ประมาณนั้น

งึกยักยึกยักไปทางลี่เลยจบ